สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โบราณว่าตีงู ต้องตีให้ตาย
อย่าตีให้หลังหัก ตีให้หลังหักเดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่
เรื่องหมูเถื่อน ถึงเวลาแล้วต้องลุยให้ถึงที่สุด
ลุยให้สะเด็ดน้ำ ถ้าทำไว้ครึ่งครึ่งกลางกลาง
เดี๋ยวก็กลับมาใหม่ พอเรื่องเงียบก็กลับมาใหม่
แล้วก็มานั่งปราบนั่งแก้กันใหม่ ฉะนั้น เรื่องนี้ มันเป็นประเด็นที่จะต้องทำอย่างที่นายกสั่งการ
คือจะต้องเดินหน้า อย่าให้คนนำเข้าหายไปสักพักแล้วนำเข้าใหม่
อย่าให้ข้าราชการที่เกี่ยวข้องหายไปสักพัก
ก็ไปรู้เห็นเป็นใจกับเขาใหม่ ผมเห็นมาเยอะแล้วครับเรื่องแบบนี้
ตูมตามตึงตังกันตั้งแต่ตอนแรก พอเรื่องเงียบไปก็กลับมาใหม่ทุกที
คนแก่รุ่นผมเนี่ยมันผ่านเรื่องแบบนี้มาเยอะแล้ว ถึงจะบอกนายกว่า ต้องเดินให้ถึงที่สุด
เพราะว่าผลประโยชน์มันเยอะ ผลประโยชน์ระหว่างนักธุรกิจนำหมูเข้ามา
กับผลประโยชน์ของข้าราชการที่รู้เห็นเป็นใจมีส่วนเกี่ยวข้อง
ที่ผ่านมารวยกันไม่รู้เท่าไหร่ ตอนนี้ มันจะต้องเจอ บทลงโทษ
ฉะนั้น หน้าที่เราคนเป็นสื่อ เราก็ต้องรู้ว่าประเทศนี้มันเป็นอย่างนี้
ถ้าสื่อไม่นำเสนอไม่คอยกระทุ้ง เดี๋ยวมันก็นอนก้น
ต้องคอยเขย่าเอาไว้อย่าให้มันนอนก้น
วันนี้เนี่ย ผมหยิบเอาที่นายกสั่งการ นายกสั่งการเข้มเลยครับเมื่อวาน
นี่ นายกขีดเส้นจับหมูเถื่อน เจ็ดวันให้ได้ผล เจ็ดวัน นับไปเถอะ
วันนี้วันอังคารเจ็ดวัน
อังคารหน้า แล้วที่ผมโดนใจมากที่สุด
ต้องจับเจ้าใหญ่ให้ได้ นี่ นายกเนี่ยดักทางไว้ถูกต้องแล้วครับ
ถ้านายกไม่เน้นเรื่องจับรายใหญ่ เดี๋ยวก็จับแต่รายเล็กรายย่อย
ปลาซิลปลาสร้อย ได้ลายเล็กลายน้อย
แต่รายใหญ่รอดหยดรอดหมด เพราะไอ้พวกรายใหญ่เนี่ย
เงินมันหนาเงินมันเยอะ เงินมันเสกเป่าอะไรต่ออะไรได้
เงินมันบังตาได้ สิ่งที่มองเห็นก็มองไม่เห็น
ฉะนั้นวันนี้ขอความคืบหน้าตามความคืบหน้าหน่อย
ว่าเรื่องนี้จะไปที่ไหนหนึ่งเมื่อวานนี้
ผบตรพลเอกต่อศักดิ์เข้าพบนายก
นายกเศรษฐาบอกว่าผบตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามารายงาน
เรื่องความคืบหน้าเรื่องหมูเถื่อนให้ทราบ
แล้วนายกก็บอกอย่างนี้ เรื่องนี้ต้องดำเนินการให้เร็วที่สุด ตรงนี้ต้องให้โอกาส
ภายในหนึ่งสัปดาห์เหมือนที่เป็นข่าวพาดหัวไปเมื่อกี้
สองต้องมีการจับการกับตัวใหญ่ ตัวเล็กๆเอาไว้ที่หลัง
ได้ยินกันไหมครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือใครต่อใครที่เกี่ยวข้อง
เอาตัวใหญ่ให้ได้ก่อน ตัวเล็กเอาไว้ทีหลัง
ฉะนั้น แล้วมันต้องรวดเร็วด้วย นายกต้อง กำชับว่าให้ รวดเร็วด้วย ใจกฎหมายที่ต้องชัดเจน แล้วก็สาธารณชนรับรู้ได้ แล้ว ก็ ต้อง
ถ้าช้าปล่อยไว้อย่างนี้ปล่อยไว้ยืดเยื้อเลื้อรัง
ก็ยิ่งให้เวลาคนพวกนี้ มันทำลายหลักฐานยักย้ายถ่ายเท
สุดท้ายก็จับมือใครดมไม่ได้ ในที่สุดก็ได้แต่ร่องรอย
ทิ้งไว้ให้เจ้าหน้าที่ดู จับอะไรไม่ได้
คำสั่งของนายกคราวนี้ ฟังไว้นะ
ดีเอสไอกรมปศุสัตว์ จะขานรับทันนายกไหม
เจ็ดวันนะ ดี เอส ไอ หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
พันตำรวจโทพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ
รองอธิบดีบอกว่าล่าสุดล่าสุด
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบนำข้าวหมูเถื่อนแล้ว
หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้คอนเทนเนอร์ เยอะไหมล่ะครับ
หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้คอนเทนเนอร์ จับได้แล้ว แปด ราย
จับได้แล้วแปดราย ถามว่า ไอ้กลุ่มที่จับได้เนี่ย
เป็นกลุ่มแบบไหนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มบริษัทชิปปิ้งครับ
ปิ้งก็คือคนที่นำสินค้าเข้ามา
แล้วก็รับจ้างเขาตัวเองเป็นชิปปิ้ง
จับได้แต่ชิปปิ้ง แล้วชิปปิ้งจะซัดทอดได้ไหมล่ะ
ว่านำข้าวมาส่งให้ใคร
ถัดมา กลุ่มนายทุนตัวใหญ่ที่นายกอยากเห็น
ใหญ่แค่ไหนไม่รู้ แต่นายกใช้คำว่ากลุ่มนายทุนตัวใหญ่ต้องจัดการก่อน
ตอนนี้ได้เพียงสองคน คือสองพ่อลูก
คือสองพ่อลูกที่เป็นข่าวไปแล้ว แล้วได้ประกันตัวไปแล้วด้วย
ส่วนนายทุนที่ใหญ่จริง ต้องคอยดูฝีมือ ดี เอส ไอ
ว่าจะสาวถึงตัวได้แค่ไหน
ไอ้คนตัวใหญ่พวกเนี้ยมันเก่ง ถ้าโดยดูหนังจีนน่ะ
ได้ยินไหมมันเหยียบหิมะไร้ร่องรอย ทำอะไรไว้ก็ไม่มี หลักฐาน
เพราะมีนอมินีมีคนมาทำงานแทน สาวยังไงก็สาวไม่ถึง
นี่มันน่าเจ็บใจตรงนี้ เว้นแต่ว่า ดี เอส ไอ เนี่ย
ถ้าแน่จริงนะ ทำงานให้มันสมกับที่เขาตั้งเป็น
กรม ดี เอส ไอ หน่อยได้ไหม ดี เอส ไอ เนี่ยบอก
ถ้าสาวถึงมีหลักฐานเชื่อมโยง ถ้าถึงตัวได้นั่นแหละ
ถึงจะมีฝีมือ ให้มันสมกับที่ว่าเขาอุตส่าห์ตั้งขึ้นมาเป็นกรมพิเศษ
เอาคนที่ชำนาญการสอบสวน แต่ว่าถ้าสอบสวนอะไรไม่ได้
มันก็ต่างตรงไหนไม่ต่างตรงไหนกับตำรวจ
ถัดมา สิ่งที่ไอ้คนพวกนี้มันกลัวที่สุด ยึดทรัพย์ครับ
คดีจะนำไปสู่การยึดทรัพย์ได้ไหมนี่คือคำถาม
ก็ได้คำตอบว่าพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศ
รองเลขาปปง บอกว่า ดี เอส ไอ ได้มีการส่งรายชื่อ
ทรัพย์สินมาให้ปปงเพื่อดำเนินการอายัดและยึดทรัพย์สินที่เชื่อถือว่าเกี่ยวข้องกับคดี
และที่ประชุมของคณะอนุกรรมการธุรกรรมมีมติให้ยึดทรัพย์กลุ่มที่หนึ่ง
หรือกลุ่มบริษัทชิปปิ้ง เอกชนนำเข้าหมู ห้าสิบสาม ล้านบาท
แบ่งเป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างสามสิบเอ็ดล้านเงินฝากเท่านั้นเท่านี้
เอาเป็นว่าจะนำเข้าสู่การยึดทรัพย์
ทีนี้ส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ได้รับเงินมาแล้วจากผู้ต้องหา
แล้วนำไปเปลี่ยนแปลงเป็นทรัพย์สินอย่างอื่น อันนี้ปปงกำลังตรวจสอบ
เรื่องของการยึดทรัพย์ เพราะว่าพวกนี้พอได้เงินมาก็ไปฟอกเงิน
ปปงเอาอยู่ไหมล่ะ ตามเขาทันไหมล่ะ
อีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ที่ไปเกี่ยวข้องกับการเปิดตู้ การออกของที่ท่าเรือแหลมชะบังเนี่ย
วันก่อนก็มีข่าวว่า ไปเปิดตู้ดู
เจอแต่เนื้อหมูเต็มไม่รู้ตั้งกี่ตู้
ไหนขอดูซิว่ามันแจ้งมาว่ายังไงตอนนำเข้า เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
มันแจ้งเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ตบตาเจ้าหน้าที่
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เห็นเห็นอยู่ ว่านั่นมันหมู
ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วปล่อยให้เล็ดลอดไปได้ยังไง
ถ้าไม่มีเงินไปเกี่ยวข้องถ้าไม่ไปรับเงินเขา
ส่วนกลุ่มข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นายทุนใหญ่
คนพวกนี้มันถึงกันอยู่ ถ้านายกไม่เข้ม
สาวไม่ถึงหรอกครับ ไปไม่ถึง
ข้าราชการตัวใหญ่ ก็ไม่มีหลักฐาน
พวกนี้อย่างที่บอกมันเหยียบหิมะร่องรอยทั้งนั้น
ไร้ร่องรอยทั้งนั้น ฉะนั้นต้องดำเนินการ
ลงโทษทางวิธีปกครอง ย้ายได้ย้าย
ตั้งกรรมการสอบได้ตั้งกรรมการสอบ
ผมเนี่ยได้เห็นว่า เรื่องต่างๆที่นายก
ออกโรงเองแบบนี้แล้วเนี่ย สั่งการเองแบบนี้แล้ว
ถ้ายังทำอะไรไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไง

กรมสอบสวนคดีพิเศษปปงตำรวจกรม
ศูนย์กรมประสุทธิ์ ทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง
นายกต้องเอาให้จริงนะครับ
นายกลงทุนถึงขนาดสั่งการแบบนี้แล้ว
ถ้าไอ้คนพวกนี้ไม่ฟังนายก

ส่วนเรื่องสุดท้ายคือ
เรื่องที่จะเข้ามาช่วย วงจรคนเลี้ยงหมูรายย่อย
เพราะว่าที่ผ่านมาเขาเสียหายเยอะ
หมูรายย่อยเนี่ยเลิกกันไปแล้วหลายเจ้า
ตอนนี้นายกต้องสั่งการให้ไปฟื้นฟู
ไปดูแลให้เขากลับมาเลี้ยงหมูได้ต่อ

ไปช่วยเขาเพราะเขาเสียหายมามาก
จากการที่ราชการปล่อยให้หมูเถื่อนเข้ามา
เอานะ ผมก็รอดู ว่านายกจะเอาจริงไหม